ผมได้ยินจอจอดไฟแดงไงเฮียเฮีย ต้องหลวงกระตังบน
บนทางบนทางบนไปทางบนเลยไปทางแม็กเลย เก่งมากอะลูกโอ้ตัวเล็กเหรอ กี่ตัวเนาะ ตัวเล็ก
จุด อ๋อโจอิโจอิโอเค เออน่ารักอะ มันมา น่ารักเนี่ย เดี๋ยวปีด้นนะมึงนี่ ตัวเดียว
นี่กันเลย
เล่นติดรถเออน้องเออเออร้อยร้อยร้อยเรื่องอ๋อปอโตนึ่งนึกก็กาวลิงกันลิงกันเลยนะคุณมากเดี๋ยวไปบอกป้าแมวนะมา เออน้องงากาวกาวสาวเด็กเด็กด้วยสาวเดียวเดียว มีไม่แหน่ตายแล้วเนาะ ซื้อเบอร์หลา
นะนี่ มาจากร้านกระบี่

สาวจะไปภูเก็ตซึ่งก็มาไป
แดงตรงนู้นน้องก็วันมาเก้รถเกียงปีตรงเนี้ยซึ่งเขาก็มองโยแต่เพียนก็คือคิดว่ารถเป็นอะไรก็ไม่สนใจนะเพราะว่ารถเราเออว่าไม่เป็นไรแต่ว่า ซึ่งเขาตามมาอี
ก็ตามมาบอกว่าผีกะลงกระจกแต่ว่าผีต้องใส่ว่าเขาต้องมองเดี๋ยวต้องมีเอ๊ะอะไรสัก
ยางเปิดจกซึ่งก็บอกว่าแมวที่อยู่ในรถสีก็ก็ว่าจอดนะเดี๋ยวก็จะเอาลงให้ เนี่ยค่ะ
เลยว่าเราไม่ได้ก็โทรหาน้องเออว่ามาช่วยเผื่อเราดูว่าเจ้าหน้าที่มีอุปกรณ์ไง ครับ ยังไงอะตอนนั้น ทีเดียวกันผม

ผมว่าแมวติดอยู่ตรงไหนซึ่งผมเอะใจเลยซึ่ง
ในในรถในรถมาถึงผมว่าเออจอดกลางทางเดี๋ยวผมเลยให้ก่อนก็ได้ ซึ่งซึ่งเอาเอามาติดอยู่ในรถเอาไม่ได้ผมเลยโทรตามกู้ภัยให้เอามาเอาให้